คุณผู้ชมไปอีกหนึ่งเรื่องเขามีสามพ่อแม่ลูกเขาก็ขับรถกันไปนะฮะ
จู่เนี่ยมีรถอีกคันนึงขับประกบจอดเดี๋ยวนี้
ขอตรวจค้นสิ่งของผิดกฎหมายในรถหน่อยเขาก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่พอถามกลับไปว่าขอดูบัตรเจ้าหน้าที่หน่อย

ไม่มีด้วย อ่าแล้วก็เกรงว่าจะเป็นแก๊งตบทรัพย์นะฮะไปดูคลิปเหตุการณ์ครับ
ไหนขอดูบัตรด้วยค่ะ
แปลว่าบะยลศู

นี่รถคันนี้เขาขับตามมาไม่ใช่ระยะทางใกล้ด้วยใช่ไหม

แปดแปดหกห้า นะครับคือสองสามีภรรยาคู่นี้ก็งงว่าเอ้าทำไมอยู่ดีชายสี่คนนี้ขับไล่ตามมาขอตรวจค้นรถ
ทั้งสองคนก็ไหวตัวทันนะฮะเข้าไปจอดในจุดที่คนเยอะหน่อย
แล้วก็ขอเรียกดูบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่รอดมาได้
ก็เลยถ่ายคลิปนี้ไปโพสต์บอกว่าช่วยด้วยช่วยกันแชร์หน่อย
โดนขับรถตามมาจากหาดใหญ่มันแปลกลงมาขอค้นบอกมีสายแจ้งมา
พอขอดูบัตรอ้าวก็งงกันทั้งคันก็ไม่ให้อะไรแบบนี้นะฮะ
ทีมข่าวตรวจสอบไปยังเจ้าของโพสต์บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบแปดมิถุนายนช่วงเที่ยง
กำลังขับรถออกจากหาดใหญ่ไปอำเภอเมืองสงขราสังเกตมีปาเจโร่สีดำขับตามมา
จนกระทั่งสามีตัดสินใจเลี้ยวไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสงขรา
เพื่อหลบหนีการติดตามเพราะว่าในจุดนี้คนเยอะน่าจะปลอดภัยนะฮะนะฮะ
ทีนี้ปาเจโลเองก็ขับมาจอดปิดท้ายแล้วก็เรียกขอค้นรถหน่อย
ตอนนั้นก็กลัวเหมือนกันเพราะในรถลูกสาวสี่ขวบนอนหลับอยู่
เกรงว่าจะเป็นอันตรายจากนั้นคนในรถปาเจโร่ลงมาบอกว่า
ไหนบัตรคุณนะบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่อะนะ
คนนั้นก็เบี่ยงเบนบอกว่าอ้าวถ้าไม่มีอะไรก็โอเค

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นทำให้เขากลัวมากเลย
ก็เลยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สพเมืองสงขรา
นะก็ให้ทะเบียนรถกับตำรวจไปด้วยกไก่จอจาน
แปดแปดหกห้า ตำรวจเช็คแล้วเป็นไงคะ
ก็ ไม่มีชื่อคนครอบครองที่ชัดเจน

ติดตามก่อนว่าเจ้าของรถตัวจริงเป็นใคร

นะครับ ถือว่ามีสตินะคะถ่ายคลิป
ถือว่าสองผัวเมียคนนี้ก็มีสติค่อนข้างดีเหมือนกันนะฮะ